ก็คิดว่าคุณครูคงอยากให้เด็กๆฝึกหัดเขียนเลขที่บ้านชื่อผู้ปกครองเบอร์โทรอะไร
เพราะเราก็ถือใจซื่อว่าใบงานที่โรงเรียนส่งมามันก็คงเป็นของโรงเรียนนั่นแหละ

วันอาทิตย์เลยโทรมาประมาณสิบโมงเช้า
เขาก็โทรมา ผมก็รับสายนะครับ
เขาก็พูดคำแรกว่าสวัสดีค่ะใช่คุณ จุดๆๆเป็นผู้ปกครองของน้องจุดๆๆใช่ไหมคะ
เราก็เลยเอะใจแล้วถามว่าคุณไปเอาข้อมูลมาจากไหน
เขาบอกว่าได้ข้อมูลมาจากการบ้านตัวเนี้ย
เป็นของธนาคาร บริษัทประกันเนี้ยที่ขออนุญาตทางคุณครูแล้ว ให้เด็กกลับมาทำ
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะ
แต่เขาคะยั้นคะยอจะมาหาที่บ้านนะครับไม่ไม่ไม่ได้โทรขายทางโทรศัพท์
เขาบอกว่าจะมาหาที่บ้านเพราะว่าเขามีที่อยู่บ้านเราแล้วครับ
ข้อมูลส่วนตัวของผู้ปกครองมันหลุดไปบริษัทประกันได้ยังไง

ก็คิดกลับไปกลับมาก็เลย คิดได้ว่าบริษัทขายประกันนะครับน่าจะแอบแฝง
ขายประกันให้ผู้ปกครองโดยผ่านใช้เด็กๆเป็นเครื่องมือ
ตอนโพสต์อะไม่ได้คิดอะไรก็อยากจะเตือนภัยเฉย
แต่กลับตกใจว่ามีผู้เสียหายผู้ที่ถูกกระทำนะครับ
เยอะมากมีทั้งทักข้อความเข้ามาแล้วก็มีทั้งที่โพสต์บอกนะครับว่าโดนเหมือนกันนะครับ
ก็ถามลูกปกติแหละว่ามีการบ้านไหมลูก
ลูกก็เลยเอาใบงานมาให้ในการบ้าน
ก็เลยสอนการบ้านลูกปกติ
ก็ให้เลือกอาชีพในฝันมันก็จะมีพยาบาลกับตำรวจเนาะ
แต่ว่าลูกก็ไม่ได้อยากเป็นทั้งสองหรอกแต่ก็ให้ระบายสีไปทั้งสองให้สวยๆ
แล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะมีให้กรอกข้อมูลเป็นบ้านเลขที่ ชื่อปกครอง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์

คิดว่าคุณครูคงอยากให้เด็กๆ ฝึกหัดเขียนเลขที่บ้านชื่อผู้ปกครองเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมี แบบสอบถามคล้ายๆแบบสอบถามนะครับ ให้ติ๊กนะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าวางแผนอนาคต
ตให้ลูกเรียนถึงชั้นระดับไหน แล้วก็มีแผนวางแผนการออมเงินประมาณเนี้ยครับก็ติ๊กไปตามปกติ
คิดว่าคุณครูคงเขาอยากจะสำรวจเด็กๆในห้องอะ
เขาก็โทรมา ผมก็รับสายนะครับ
เขาก็พูดคำแรกว่าสวัสดีค่ะ
ใช่คุณ จุดๆๆเป็นผู้ปกครองของน้องจุดๆๆใช่ไหมคะ
ลูกก็อยู่ข้างๆครับ ก็บอกว่าใช่ครับ

เขาก็บอกว่าจำได้ไหมคะ
จะมีการบ้านอยู่ชุดหนึ่งที่ให้น้องกลับไปทำ
เรื่องที่ให้เลือกอาชีพในฝันที่มีพยาบาลกับตำรวจ

พอเราบอกว่าจำได้ปุ๊บเขาก็เริ่มแนะนำตัวเลยว่า
มาจากบริษัทประกันบริษัทหนึ่ง
นี้นี้นี้บอกว่า มีแผน โครงการสักอย่างเนี่ยครับ
เพื่อที่จะพัฒนาทักษะต่อยอดให้ลูกนะครับ

เราก็ฟังได้รายละเอียดไม่ชัดเท่าไหร่
เราก็เลยเอะใจแล้วถามว่าคุณไปเอาข้อมูลมาจากไหน
เขาบอกว่าได้ข้อมูลมาจากการบ้านตัวเนี้ย
เป็นของธนาคาร บริษัทประกันเนี้ย
ที่ขออนุญาตทางคุณครูแล้ว ให้เด็กกลับมาทำ

เดี๋ยวจะเข้าไปหาที่บ้านเพื่อนำเสนอโครงการให้น้องอะครับ
ทางเราก็เลยบอกว่าเราไม่ไม่สนใจครับไม่สะดวก
ปกติแล้วคุณครูก็เอะใจว่าทำไมต้องมีเบอร์โทรมีอะไรด้วย
นะครับแต่ด้วยความที่เขาบอกว่าเขามาเพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์

ที่จริงแล้วฝ่ายบริหารก็ไม่ทราบเรื่อง นะครับ
เขาก็แต่งตัวมาดีเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคน

จะเป็นรายงานจากทาง ผู้ประกอบการที่มาจากธนาคาร

ได้ไปให้ทำนะครับ